ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยน ยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สดค่ะ ใหม่ สวัสดีแองจี้ ให้เยอะค่ะ
เป็นยังไงกักตัวสิบสี่วัน สิบสี่วันก็ถามว่าจะเร็วก็เร็วจะช้าก็ช้าค่ะ
แต่เหมือนเร็วเนอะแป๊บเดียวเองใช่ค่ะแต่ก็เรียกว่าก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แม่
ก็ดูแลตัวเองเพราะตอนนี้มันระบาดเยอะใช่ไหมคะ
ยอดแต่ละวันดูจากคนต่างจังหวัดก็ดูวันละสองหมื่นบ้างอะไรอย่างนี้แม่
หมายถึงว่าในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น
เป็นทีมเฉพาะกิจซึ่งเราไปดึงมาจากตลาดสดพระรามสี่นะฮะดึง
มาจากทุกรายการวันนี้กลับมากันแล้วสวัสดีขอต้อนรับทีมงานทุกคนนะ นะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะหน้าเก่าหมด เลย
ปิดหน้าปิดตากันอีกแล้ว นะเอาละฮะท่านผู้ชม ฮะขอเล่าถึงเหตุการณ์ว่าวันนี้อะไรเกิดขึ้นมา นี่ไง พี พี อี แน่นแม่
ถ้าสมมุติเราจะติดตามวันนี้ไทยรัฐนิวไทยรัฐของเราเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์วันนี้ต้องยอมรับดินแดนเดือดอีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจประทับม็อบนะครับก็ตอนนี้น่าจะมีการยิงแก๊สน้ำตามีการใช้กระสุนยาง
ตอนนี้เสียงดังสนั่นเลยตอนนี้เอาจริงคือรถเมย์มาไม่ได้เนี่ย
เพราะรถเมย์ยังอยู่ตรงถนนดินแดงอยู่ก็ยังมาไม่ได้เราขอไล่เรียงเหตุการณ์อย่างนี้
ค่ะแม่ค่ะ คือดินแดงเนี่ยนะฮะตรงห้าแยกเขาเรียกว่าสี่แยกหรือห้า
มีสะพานเนอะ สามแยก ห้าแยกดินแดงใช่ไหม สามแยกดินแดง สามเหลี่ยมดินแดง นะครับ
สามใช่ไหม สามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย คือเรียกสามเหลี่ยมดินแดง จุดนั้นบอกเลย
ทุกครั้งที่มีการเมืองจะมีจุดตรงนั้นเป็นเชิงสัญลักษณ์พอสมควร คือดินแดงเนี่ย
เดือดอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นตำรวจปะทะม็อบถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย
วันก่อนหน้านี้ก็มีการประทะม็อบเกิดขึ้นนะครับวันนี้มีการยิงแก๊สน้ำตามีการยิงกระสุนยาง
ตอนนี้มีเสียงเราตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเนี่ยนะฮะนี่นะครับ อุ้ย
ก็มีเสียงดังขึ้นมาต่อเนื่องสถานการณ์ต้องยอมรับว่าตึงเครียด
เราขออนุญาตก่อนไปรายงานสดเดี๋ยวไทยรัฐของเราคงจะรายงานสด
อนุญาตเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเราขอย้อนกลับไปตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบห้านาที
ผู้ชุมนุมคาร์มอฟครับได้เคลื่อนการชุมนุมไปยังแยกชิดลม
ตลอดเส้นทางได้มีการบีบแตรเบิ้ลเครื่องแล้วก็ตะโกนขับไล่รัฐบาลตลอดเส้นทาง
โดยผู้ชุมนุมนะครับได้เคลื่อนการชุมนุมคาร์มอบตามถนนนะครับ
ถึงแยกอโศกจากนั้นเลี้ยวซ้ายที่แยกอโศกมนตรีนะครับ
เคลื่อนขบวนมาต่อที่ถนนอโศก มุ่งหน้าจุดหมายตึกชิโนไทยนะครับ
ที่ตึกชิโนไทยทาเวอร์ที่สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนะครับ
ต่อมาบ่ายสามโมงสิบห้านาฬิกาที่หน้าตึกชิโนไทยนะครับ
กลุ่มเฟมินิสต์นะครับปลดแอบแล้วก็ประชาชนอีกส่วนหนึ่งครับ
กิจกรรมเชิญสัญลักษณ์โดยการโปรยหุ่นขนาดเล็กแทนผู้เสียชีวิต
จากการไม่ได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพนะฮะพร้อมกับติดข้อความกำกับการเสียชีวิต
ก่อนปานเลือดหมูไปยังป้ายตึกชิโนไทยทาเวอร์
พร้อมติดรูปนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นการแสดงว่าเรียกร้องให้
คุณอนุทินถอนตัวออกจากรัฐบาลนะครับจากนั้นยังไม่จบนะฮะ
กิจกรรมของเขาวันนี้เขาไปเคลื่อนการชุมนุมไปยังจุดพักที่สอง
แต่วันนี้ทุกคนอยู่บนรถหมดเห็นไหมแองจี้
วันนี้ทุกคนจะอยู่บนรถกันหมดเลย เขาไปที่บ้านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
นะครับรัฐมนตรีช่วยเกษตร แล้วก็สหกรณ์เนี่ยบนถนนพระรามเก้านะครับ
เมื่อเคลื่อนม็อบไปถึงมีเสียงคล้ายประทัดขึ้นมาสามครั้งครับ
ก่อนมวลชนเนี่ยเรียกให้กลับมาอย่าใช้ความรุนแรง
คือเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใช้ความรุนแรงนะครับ
จากมีบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในซอยนั้นเหมือนกัน
มันไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านของนักการเมือง อยู่ชิดกันด้วย
มีบ้านประชาชนที่อยู่ติดติดกันทั้งนั้นเหมือนกัน
ในที่สุดแล้วก็มีการนำหุ่นศพจำนวนมากมาวางใต้ทางข้ามแยกครับ
หลังจากนั้นสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ม็อบเคลื่อนจากแยกประชาสงเคราะห์มาถึงแยกดินแดง
ก่อนมีตำรวจควบคุมฝุงชนตั้งแนวป้องกัน
บนถนนวิภาวดีรังสิตใกล้กับราบหนึ่ง
จากนั้นตอนนี้ก็มีเสียงประทัดดังขึ้นนะครับ
ณขณะนี้ก่อนเข้ารายการของเราสิบเจ็ดนาฬิกา
เกิดการประทะระหว่างผู้ชุมนุมและตำรวจครับ
โดยมีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางให้ผู้ชุมนุม
บริเวณแยกดินแดงท่ามกลางเสียงประทัดที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ
อันนี้คือเหตุการณ์จนถึงห้านาฬิกา
ณตอนนี้รายการรายการข่าวใส่ของเราเราขอตัดภาพ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังเกาะติดสถานการณ์อยู่
คุณวิมลวันธรรมพักดีสวัสดีฮะ

สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่คลี่คลายเลยนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจจะสามารถขอคืนพื้นที่
เรียกว่าสอบส่วนแยกสามเหลี่ยมดินแดงได้แล้วนะคะ
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนนะคะยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณถนนประชาสงเคราะห์
ให้ดูนะคะคุณมดดำเห็นไหมคะ
ป้อมตำรวจป้อมตำรวจด้านขวามือนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมายังไม่ทราบว่าฝีมือของฝ่ายใดนะคะ
นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเนี่ยตัดสินใจใช้รถจีโน่ค่ะ
เข้าไประงับเพลิงที่ แดงได้นะคะส่วนหลังแยกดินแดงไป
เราจะเห็นนะคะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมมากเลยทีเดียวนะคะ
ที่ยังคงปักหลักปะทะกับทางตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่ที่บริเวณถนนประชาสงเคราะห์นะคะ
มีอาวุธเป็นลูกหินมีลักษณะคล้ายกับประทัดยักษ์
ปลามาใส่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันทางตำรวจเองก็ยิงแก๊สน้ำตากลับไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ยังสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ
จากการปาประทัดยักษ์จากทางกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนด้วยสายตาที่ฉันเห็นนะคะแต่ว่า
ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใช้กระสุน
ไม่ยืนยันว่าเป็นกระสุนยางก่อนหรือว่าแก๊สน้ำตาก่อนนะคะ
แต่จากปลอกกระสุนที่ที่ฉันเห็นด้วยสายตาอยู่บนพื้นถนนเนี่ย
ก็มีทั้งปลอกของกระสุนยางแล้วก็ปลอกของแก๊สน้ำตาด้วยค่ะ
ณตอนนี้คาร์มอบทั้งหลายคาร์มอบยังอยู่ไหมครับ
ค่ะม็อบตอนนี้แบ่งออกเป็นสองสายนะคะ
สายหนึ่งเนี่ยไปอ่าสายหนึ่งก็คือยังคงปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
อยู่ที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงอีกสายหนึ่งที่ไปคิงพาวเวอร์

เพราะฉะนั้นจุดที่ยังประทะกันอยู่ในขณะนี้
ก็คือบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะตอนนี้การจราจรตรงจุดตรงไหน
ที่ไม่สามารถใช้ใช้พื้นผิวการจราจรได้ฮะ
ปิดไปโดยถาวรเลยก็คือแยกสามเหลี่ยมดินแดง
เพราะว่าตำรวจเนี่ยปิดการจราจรไปแล้ว
บนทางด่วนดินแดงจะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
เพื่อที่จะดูแลในส่วนของความเรียบร้อย
แล้วก็ภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเองนั้นก็
แตกกระเจิงกระจัดกระจายกันเช่นกันทุกครั้ง
ที่มีการยิงแก๊สน้ำตาจากทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ณตอนนี้เขามีการเอาแก๊สน้ำตาเอาง่าย

ยิงลงมาตรงพื้นผิวการจราจรถูกต้องไหมฮะ

เพราะว่าไม่เห็นการยิงจากบนทางด่วนแต่ว่าที่ฉันยืนยันที่ว่า
เห็นเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนทางด่วนดินแดงบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ ณ
ตอนนี้เป้าหมายของผู้ชุมนุมเขาจะไปไหนกันต่อบ้างเขาได้มีตารางกับเขาบ้างไหมฮะ
ได้มี มีได้บอกบ้างไหมว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ
เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วก็ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะคะ

ปักหลักปะทะกับกลุ่มเจ้าหน้าที่อยู่จนถึง

ประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ แน่นอนอันนี้
คือ แล้วนะคะคุณมดดำเห็นภาพไหมคะ ฮะเห็นแล้ว

ตอนนี้คือตรงปิดข้ามแยกสุธิศาลติดอยู่ นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกรูเข้ามานะคะจำนวนมาก ตอนนี้เจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นภาพนี้เราขออนุญาตปล่อยภาพให้คนได้ดูให้ประชาชนได้ดูกันนะครับ
นี่เป็นภาพสดที่เรามาจากสามเหลี่ยมดินแดงเลย
เสริมกำลังอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมดู

ควบคุมสถานการณ์แยกสามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ปะทะกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
มีการปาประทัดยักษ์แล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาอย่างต่อเนื่อง
และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะ
หลังจากที่ป้อมตำรวจแยกดินแดงถูกเผาโดยกลุ่มที่ไม่ทราบฝ่ายนะคะ
ในขณะนี้ค่ะตำรวจกำลังเข้ามาช่วยเคลียร์พื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ก็เลยทำให้การควบคุมสถานการณ์นั้นค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศสดตอนนี้เลยนะคะ
เราเห็นกันเราเห็นการเปิด

ฝูงชนที่ใช้กระบอง

หมวดสองหมวดสองอยู่ไหน
ตามมา คนสองตามมา ไปแล้วนะคะ
การได้
แล้วว่า
เข้าไปเข้าไปควบคุมพื้นที่ให้ได้นะคะ

เนื่องค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมวิ่ง หลบ
ไปด้านไหน สัมภาษณ์ต่อนะ
ประชาสงเคราะห์ค่ะ
ที่สุดนะคะ
เปรี้ยว นู่นน่ะ เดี๋ยวระวังนะ
เดี๋ยวนะ ถามมา
โอเค
ทางตำรวจได้ขอน้ำ
ทางซ้ายทางซ้าย
ต้องลง
Aduh.
เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า
ระวังระวังลูกบอล ตรงตรงตรง
นี้แหละตรงนี้แหละได้แล้วได้แล้ว
มาสองมาเลยครับ
สามอยู่ สามเข้าไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก่อนแจ๊ค
เราจะเห็นภาพของตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
กำลังลุกคืบกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไป

ยังไม่แน่ชัดว่าสถานการณ์ บริเวณแยก ที่ใกล้กับแฟลตดินแดงตอนนี้นะคะ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนเท่าใดนะคะแต่เรายังคงเห็น การปาประทัดยักษ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
จากการได้ยินเสียงดัง แล้วก็
ทางตำรวจเองก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่
กลุ่มผู้ชุมนุมพวยพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้เห็นว่าในขณะนี้การปะทะกันก็ยังคงเป็นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
เห็นอยู่ตอนนี้อยู่ตรง สะพานข้าม ถนนนะคะ สะพานคนข้ามนะคะ
เจ้าหน้าที่ส่วนมากยังคงปักหลักอยู่ที่ ใต้ทางด่วนนะคะ มีทางด้านของ ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะ
มาควบคุมสถานการณ์อยู่ที่ บริเวณ แยกสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
ตอนนี้ฝุ่น ของการปะทะกันยังพวย พุ่งอยู่ที่
ตรงข้ามหรือว่าเยื้องๆกับแฟลตดินแดงนะคะ เราเห็น
ตำรวจที่เข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้อีกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเราคุณผู้ชมตามเรามานะคะเพื่อที่จะไปดูสถานการณ์ใกล้ที่สุดนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าเข้าไปได้ต้องระมัดระวังนะคะ
นามดินแดงนะคะ ประชาสงเคราะห์นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณแฟลตดินแดงนะคะ
เพื่อที่จะพยายามควบคุมสถานการณ์ ไม่ให้ยืดเยื้อยาวนาน
เช่นครั้งที่ผ่านมานะคะ เราน่าจะ
นี้แล้วนะคะเพราะว่าตำรวจเองก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณนั้นนะคะ
ดูเหมือนว่าทางตำรวจจะถอนกำลังบางส่วนออกมานะคะ

แล้วก็บางส่วนยังคงตรึงกำลังอยู่ที่ หน้าโรงเรียน โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะคะ
ยังคงมีการยิงกันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ค่ะขออภัยยังคง
มีการ ปาประทัดยักษ์นะคะเพื่อเป็นการ ปะทะกันอย่างต่อเนื่อง
ขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนออกมาจากพื้นที่นะคะ เพื่อความปลอดภัย

จะควบคุมพื้นที่ของแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็ลุกคืบจนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเข้าไป
ที่ ทางด้านของแยกประชาสงเคราะห์นะคะ
แล้วก็ทางด้านของท่านโฆษกสำนักงานตำรวจรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

แองจี้แต่ตอนนี้กำลัง พร้อมค่ะ

คุณวิมลวันสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะขอบคุณนะ
คุณวิมลวันดูแลตัวเองแล้วเราจะทำเป็นภาพเล็กนะฮะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทันทีเราจะขอตัดสลับทันทีนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นจอ เดี๋ยวเราขึ้นจอเมื่อกี้น้องเป็นยังไงกว่าจะผ่านมาได้ ก็คือ
จากบ้านรถเมย์จริงโดยปกติถ้ามาไทยรัฐทีวี
ต้องลงทางด่วนตรงแยกดินแดงอยู่แล้ว
ซึ่งจริงตรงแยกดินแดงเขามีแบบปิดทางลงทางด่วน
ต้องหลายชั่วโมงแล้ว หนูก็ต้องไปอ้อมก็คือวิ่งข้างล่างเอาแล้วก็ แล้วหนูไปอ้อมไหนลูก
ตอนนี้แล้วพอตัดมาสู่ที่ศาลตรงแยกสุธิศาลถ้าสมมุติกลับจากจาก
ลาดพร้าวเพื่อจะข้ามไปอะแยกสุธิศาลเนี่ยข้ามไม่ได้แล้วตรงนั้น

ระหว่างนี้ให้รถเมย์รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะตอนนี้ก่อน
ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้กระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มค่ะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองร้อยสามสิบห้ารายด้วยกันค่ะ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยนะคะยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หกพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายค่ะ
ทางด้านในแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ก็มีการเปิดเผยถึงการตรวจเฝ้าระวังเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ต่างๆนะคะ
ท่านบอกว่าช่วงระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหกสิงหาคม
ทั่วประเทศนั้นมีการตรวจรหัสพันธุกรรมไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ราย
ซึ่งพบในภาคใต้ทั้งหมดค่ะ
เมื่อพิจารณาเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็จะมีการตรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวอย่าง
ก็พบว่าเป็นสายพันธุเดลต้า
สายพันธุ์อัลฟ่าก็เหลือ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนภูมิภาคมีการตรวจ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวอย่าง
พบว่าเป็นสายพันธุเดลต้านั้น แปดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนสายพันธุ์อัลฟ่านั้นอยู่ที่สิบหก
ซึ่งเป็นสายพันธุเบต้าตอนนี้อยู่แค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พูดง่ายเอาง่ายเลยคือเกือบทุกภาคทุกรายจังหวัด
สายพันธุเดลต้านี่คลองอยู่เลยตอนนี้ ใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องไหม ฮะ
เพราะว่ามีการกระจายเชื้อที่แบบรวดเร็วมาก
ซึ่งขณะนี้พบทั้งหมดแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศ
แต่ยังไม่พบที่จังหวัดสุพรรณบุรี

แต่หลังจากนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนกลับบ้านกันแล้ว
ก็ต้องดูวันนี้สายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์อังกฤษจะหมดไปแล้วนะฮะ

เราเดลต้าแล้วถูกต้องไหมฮะ ถูกต้อง
ส่วนสายพันธุเบต้าค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบสี่ราย
ก็คือที่ภูเก็ตสามรายพัทธลุงหนึ่งราย
ภาพรวมสายพันธุเบต้าตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นราธิวาสเลยค่ะ
ต่อมาก็จะมีการเจอสายพันธุเบต้านอกพื้นที่ภาคใต้
ก็คือมีจังหวัดบึงกาลเจอเมื่อสองสัปดาห์นะคะจำนวนห้าราย
ส่วนอีกสามรายก็คือสมุทรปราการค่ะ
แล้วก็กรุงเทพมหานครเคยเจอหนึ่งราย
อันนี้บวกกับญาติอีกสองรายก็ไม่พบแล้วนะคะ

คุณหมอบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหานอกพื้นที่ชายแดนใต้
อันนี้เป็นเรื่องการตรวจภูมิบ้างหลังจากที่มีการฉีดวัคซีน
คุณหมอบอกว่าตนอยากจะบอกว่าการตรวจแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้อะไร

เพราะว่าเป็นการขึ้นของภูมิคุ้มกันในภาพรวม
ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจัดการกับเชื้อสายพันธุ์ต่าง

แล้วก็องค์การอนามัยโลกนั้นยังไม่กำหนดว่า
ระดับภูมิคุ้มกันแค่ไหนถึงจะป้องกันโรคได้
ดังนั้นหากมีคนคิดจะไปตรวจก็ควรจะถามหมอเลยค่ะว่า
อันนี้คุณหมอบอกว่าให้ถามเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นภาพรวมหรือว่าจำเพาะต่อเชื้อสายพันธุ์ใด
เพราะถ้าเป็นภูมิคุ้มกันทั่วไป
คุณหมอบอกว่าไม่มีประโยชน์ที่ไปตรวจ
ในขณะเดียวกันทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
ก็มีการออกแถลงยกระดับ
เรื่องของคำเตือนให้ชาวอเมริกัน
ไม่ควรเดินทางมาเยือนประเทศไทย
ฝรั่งเศสอิสราเอลไอซแลนด์นะคะแล้วก็อีกหลายประเทศเลยค่ะ
เนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดรุนแรง
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจำนวนสูงขึ้น
เรื่องของสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย อิสราเอล ฝรั่งเศส
แล้วก็ไอซ์แลนด์เขตเวสต์แบงค์แล้วก็กาซ่าของปาเลสไตน์
รวมทั้งพื้นที่อื่นอาทิอารูบ้านะคะแล้วก็เฟนส์โพลินีเซีย
ขึ้นเป็นระดับสี่ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นระดับแบบสูงสุด
คือไม่ควรเดินทางมาเยือนเลยล่ะค่ะ

นี้เราก็ไม่เดี๋ยวถ้าสมมุติเหตุการณ์มีอะไรรุนแรงขึ้นมา
เราจะขอตัดตัดอาจจะไม่ได้บอกนะฮะอาจจะตัดออกไปเลยนะครับตัดออกไปดูในเหตุ
การณ์เลยตอนนี้ดูตรงนี้ก่อนตอนนี้เหตุการณ์ค่อนข้างจะเริ่มซีเรียสมากขึ้นต้องยอมรับเห
ตอนนี้มีการยิงแก๊สน้ำตากันแล้วฮะ โอ้โห
ข้างจะตึงเครียดมากขึ้นเราจะดู
คาร์มอบเนี่ยตอนนี้คือเขายุติที่คิงพาวเวอร์เรียบร้อยแล้วที่ซอยรางน้ำนะครับ
นี่ สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียดกันพอสมควรเดี๋ยวเรารอผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเรา
ซึ่งตอนนี้ก็ติดอยู่ในสถานการณ์นี้เลยเดี๋ยวคงจะมีการรายงานเข้ามาเรื่อยนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มีการใช้แก๊สน้ำตาอาจจะยังไม่มีผู้สื่อข่าวมาคอยรายงานว่าขนาดนี้เป็นยังไง
เราขอให้ผู้สื่อข่าวอยู่ในที่ที่ปลอดภัยสักแป๊บหนึ่งก่อน แก๊สน้ำตาต่อเนื่องนะ
อันนี้คือเหตุการณ์สดก่อนที่เราจะไปเล่าข่าวอื่นนะฮะ

เมื่อกี้น้องมาจากตามดินแดนตอนนี้ปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ดินแดงปิดค่ะแล้วก็เส้นทั้งหมดตรงข้างหน้าวิภาวดีจากถนน
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสมมุติจะต้องใช้ผ่านถนนทางนี้
ขอบอกเลยขอให้เลี่ยงนะครับ
ดูทีท่าว่าจะมีผู้ชุมนุมมาเพิ่มขึ้น

อันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ

อันนี้ทางไปอนุสวรีชัยถูกต้องไหมฮะน่ะ
รดน้ำ

ทีมงานประจำอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน
ก็จะมีทั้งภาพจากเฟซบุ๊ก

ที่จะมาทำข่าวในเย็นนี้ใช่ไหมคะ?

ออกจากจุด ที่ เสี่ยงก่อน เพื่อความปลอดภัย

กว่าที่นักข่าวจะกลับมารายงานได้อีกคงอีกสักแป๊บหนึ่ง
เลยนะฮะ นี่น่าจะเป็นประทัดหรือเปล่าฮะ ค่ะ โอ้ย ยิ่งดึกยิ่งอันตรายป่ะครับ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาวันนี้เกี่ยวกับเรื่องนายกลงนามยกเลิกห้ามเสนอข่าวความหวาดกลัว นะครับ
ลงนามยกเลิก ค่ะ ยกเลิกไปที่เรียบร้อยแล้ว ห้ามเสนอความตอนนั้นที่เราบอกว่าห้ามเสนอข่าวโควงโควิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
วันนี้นายกลงนามยกเลิกแล้วครับยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเล่าส่วนสถานการณ์ของการชุมนุมครั้งนี้
เราติดตามได้ที่ ออนไลน์ทั้งหมดของไทยรัฐทีวีนะครับไทยรัฐทีวี เฟซบุ๊กก็มีนะครับ
แล้วก็ทางรายการของเราเนี่ยถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อะไรสำคัญเราจะขอตัดเข้าทันทีเลยนะฮะ
เดี๋ยวกลับมากันเรื่องนายกลงนามยกเลิกห้ามเสนอข่าวสร้างความหวาดกลัวระงับการนำเสนอข่าว
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราขอติดเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ขอให้ ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
จะต้องย้ายมุมอีกมุมหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้มีการใช้แก๊สน้ำตามีการใช้กระสุนยากันค่อนข้างจะเยอะ
แต่เรามีกันอยู่หลายมุมเนอะ ตอนนี้ขอให้ไปหามุมที่ปลอดภัยถึงจะมีการรายงาน
แต่เราจะมีการเอารูปนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นให้ดูตลอด แล้วก็รายงานสด รายงานสดเลย
ถ้าสมมุติมีโอกาสนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นพร้อมกับรายงานสด
ราชกิจจานุเบกษานะฮะเผยแพร่ข้อความกำหนดออกตามมาตราความในมาตราเก้า
ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระบุว่าตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์
ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชนาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน
ห้าร้อยสิบสาม ต่อมาขยายเวลานะครับเอ่อให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไป
ถึงวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยแล้วก็ได้มีการออกข้อกำหนด
ตามความในมาตราเก้านะครับ แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยต่อมาอย่างที่บอกว่า
ห้ามนำเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหวัดกลัวห้ามเสนอข่าวที่สร้างความหว
ใช้ข้อกำหนดดังกล่าวเป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น นะครับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
แบบว่าแม้จะเป็นคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยตามคำขอเหตุฉุกเฉินซึ่งศาลเขาก็ยังไม่ได้กำหนดวันนัดเพื่อส่งหมายเรียกนะฮะ
แล้วก็สำเนาคำฟ้องให้คู่ความแล้วก็คู่ความอาจจะยื่นคำขอให้สารยกเลิกได้เนี่ยนะ
จริงแล้วเขาบอกเมื่อปรากฏว่าในทางปฏิบัติยังไม่บังคับนะฮะใช้ข้อกำหนดนั้นแก่กรณีใด
แก่เจ้าหน้าที่อาจจะนำมาตราทางกฎหมายอื่นมาบังคับใช้ตามที่สารกล่าวถึงเนี่ย
นายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ออกข้อกำหนดให้ยกเลิก
ตอนนั้นนายกให้เขาออกกำหนดมาจำได้ไหมฮะ

นายกออกมาปุ๊บณวันนี้นายกขอให้ยกเลิกข้อกำหนด
ออกตามความมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อย
ลงนามวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคม
คือวันนี้เป็นต้นไปคือนายกยกเลิกแล้ว
ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งก็มีการเขาพูดขึ้นบอกว่า

คัดค้านพรกรนิโทษ นิรโทษกรรมวัคซีน นิรโทษกรรมวัคซีน

ในวันนี้เราพบว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อ
ต่อประชากรสูงเป็นอันดับสองของอาเซียนนะฮะ

สวนทางกับจำนวนการระดมฉีดวัคซีนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นเอง
ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือผลลัพธ์ที่ล้มเหลวอันเป็นผลมาจากมาตรการการจัดการกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล
เป็นความล้มเหลวในการจัดสรรวัคซีนของคณะกรรมการจัดสรรวัคซีนกระทรวงสาธารณสุข
ที่ทำให้ความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนอยู่ในภาวะวิกฤต
ประชาชนคนไทยณตอนนี้เสียชีวิตจากโควิดแล้ว หกพันสองร้อยห้าสิบเก้า รายที่ต้องเสียชีวิต
เนื่องจากไม่สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างเหมาะสมนะครับ
และมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก
ซึ่งคนที่ต้องรับผิดชอบจะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สบคศูนย์บริหารโควิดซึ่งมีนายกเป็นหัวหน้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คณะกรรมการจัดสรรหาวัคซีน
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีข่าวอันนี้ออกไปปุ๊บ
ก็กลับมีกระแสข่าวว่ามีการเตรียมออกพรกร
พรกรจำกัดความรับผิดชอบสำหรับบุคลากรสาธารณสุข

โดยวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลออกมาให้สัมภาษณ์ในกรณีนี้ครับ
อันเป็นการยืนยันว่าพรกรนั้นจะเกิดขึ้นจริงฮะ

กฎหมายดังกล่ามีเจตนารมณ์ที่จะให้ผู้รับผิดชอบ
เรื่องการบริหารจัดการและผู้ที่เกี่ยวข้อง
กับงานโควิดสิบเก้าทั้งหมดได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ในภาวะวิกฤต
ด้านสาธารณสุขของประเทศไทยโดยไม่ต้องกังวล
ก็คือถ้าเหมือนกับว่าให้เขาได้ทำงานอย่างเต็มร้อยอะ
ไม่ต้องมากังวลเรื่องความรับผิดชอบต่างที่จะต้องเกิดขึ้น

บุคลากรดังกล่าวไม่ต้องรับผิดครับ
เพราะฉะนั้นจากร่างพรกรที่คนเขาพูดกันเนี่ยนะครับ

จะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ต้องมาแบกความความผิด

อย่าไปมีความผิดเลยเขาจะได้ทำงานกันอย่างได้แบบ

ไม่ต้องมาแบกรับความผิดจากผลของการกระทำ
เขากำลังจะทำให้ตัวเองปลอดมณฑิน
อ้างว่านี่คือการปกป้องคนทำงาน
อ้างว่านี่คือการให้กำลังใจบุคลากรด่านหน้า
เพราะบุคลากรอย่างหน้าและอาสาสมัครต่างทำงานเต็มที่อยู่แล้ว
มาตรฐานวิชาชีพอย่างสูงสุดเท่าที่สถานการณ์จะเอื้อให้ทำได้
หากท่านต้องการให้กำลังใจเขาก็บอกว่าประชาชนบอก
ให้พวกเราทุกคนไม่ใช่ต้องมากระเบียบนะฮะหรือกระเบียดเกษียณเช่นนี้
ทั้งนี้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถลงชื่อ
เพื่อคัดค้านพรกรฉบับนี้ได้แล้วนะครับ
สแลสพีคัดค้านพรกรนิรโทษกรรมวัคซีนฮะ
ก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกแหละก็เลยแบบว่ามีการออกมาคัดค้าน

มันมีข้อเจ็ดอยู่ไงคะข้อหนึ่ง

ฟังข่าวไปแล้วก็ดูรายงานสถานการณ์สดด้านข้างไปนะคะ
อันนี้ก็อีกข่าวหนึ่งเอาเป็นข่าวอาจจะชุ่มชื่นใจให้นิดนึงเนาะ
เขาบอกว่าแม่น้ำหนึ่งค่ะเจ้าเดิมเนอะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งพิรดาเนี่ย
ก็ให้แนวทางนะมีเลขสองตัว
สำหรับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไปแล้วนะคะ

ให้ว่าเป็นห้าเก้าเพราะว่าอย่างนี้เนาะ
พร้อมกับวิเคราะห์ว่างวดนี้นะคะ
ให้ระวังเลขเจ็ดและเลขเก้า

เสียนปู่กับต้นไม้มงคลสามต้นนะ
ได้มาถึงวังปู่นาคาอนันตนาคราชมหาโภคทรัพย์แล้วนะคะ
ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็โพสต์ภาพเลยค่ะ
การทำพิธีบรรจุหัวใจปู่
พร้อมกับบรรจุนะลงไปเรียบร้อยแล้ว

ศรัทธาพารวยพิธีบรรจุหัวใจปู่
แล้วก็พร้อมกันนั้นก็บอกว่าขอโทษทุกท่านนะคะ
ที่เดินทางมาแล้วเนี่ยไม่ได้เข้าไปร่วมงานด้วยนะคะ
คือแบบว่าเหมือนกับต้องทำให้เป็นแบบว่า
เป็นพิธีส่วนตัวของเขานะคะ
แล้วก็ไม่มีเข้าร่วมงานก็ต้องขอโทษด้วย
งวดนี้นะคะรางวัลที่หนึ่งเขาบอกต้องเข้าแล้วแม่น้ำหนึ่ง
ทั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยบอกว่า
พิธีบรรจุหัวใจปู่เนี่ยนะคะเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดตลอดเวลาค่ะ

ก็ทำเอานักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต้องจับจ้องเลขที่เสียนปู่นะ

แล้วก็จับจ้องที่ความสูงของปู่ว่าอย่างนี้เนาะ
ใครจะโชคดีก็ว่ากันไปนะคะ

ณตอนนี้เรากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจากสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
ต้องยอมรับว่าซีเรียสขึ้น มืดแล้วเนี่ยมืดขึ้นเรื่อยแล้ว
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงค่ะนี่ต้องบอกว่ายิ่งนานวัน
เขาบอกว่าคนละม้วนเลยหนังกรณีของถอยกับน้องพิมค่ะ

คุณผู้ชมฮะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราคงจะมีการรายงานสดสักแป๊บนึง
แต่อีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะคือ
น้องธนพัฒน์หรือทอยทอยนะครับนักแสดงซีรีส์วัยรุ่นเนี่ย
ที่ใช้อาวุธมีดแทงนางสาวฉัดสลันขอโทษนะนางสาวฉัดสลัน
สุวรรณกิจหรือน้องพิมเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีเสียชีวิตในบ้านพักเนี่ย
ล่าสุดเพื่อนสนิทของพิมเขาออกมาเผยถึงเบื้องหลังอย่างนี้แองจี้
ตอนแรกบอกว่าคบกันมาสักเกือบเดือนใช่ไหมล่ะ
วันนี้เพื่อนสนิทของพิมเขาได้ออกมาเผยเบื้องหลังความสัมพันธ์ของเพื่อนสาวกับนักแสดงหนุ่มกลางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า
จะมาตอบคำถามตรงนี้ทีเดียวเลยนะครับ
มีคนถามมาเยอะกับประเด็นหลายคนสงสัยว่านิดนึง
คือหนึ่งรู้จักกับพิมได้เพราะรุ่นพี่ของผมพาไปรู้จักกับพิมเลยได้รู้จักกัน
สองพิมกับทอยเนี่ยรู้จักกันได้แค่สิบสามวันครับ
เริ่มเจอกันครั้งแรกวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมไม่ถึงเดือนอย่างที่เป็นข่าวนะครับ
นี่เขาว่าอย่างงั้น นะฮะ แล้วก็พิมกับทอยเนี่ยรู้จักกันเพราะทอยเนี่ย
ให้โมเดลลิ่งคนหนึ่งทักมาหาพิมพ์ว่าให้ช่วยรับน้องไปทำงานหน่อย งานเอ็น อืม
ถามว่าข้อสามผมรู้ได้ยังไงเพราะว่าวันแรกที่พิมพ์กับไอ้ทอยเจอกัน
ขอโทษนะฮะเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับผมอยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่ทอยจะมา
เห็นข้อความแชททั้งหมดและได้ห้ามพิมพ์แล้วว่าอย่าเรียกแต่หลังจากที่ผมกลับไปพิมพ์ก็ใจอ่อนก็เรียกมา
โอ้โหช่วงนี้ติดเด็กนะก็คือทอยเด็กกว่าพิมใช่ไหมครับ
แล้วพิมก็ตอบว่าปกติอะจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
เจตนาที่ทอยเข้ามาหาพิมเพราะว่าใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวถึงมาอยู่ด้วยกัน
ในมุมมองของผมทอยไม่ได้รักพิมพ์จริงหรอกครับแล้วผมก็รู้มาตลอดนะฮะ
แล้วช่วยรับน้องไปทำงานหน่อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปอย่างที่วิงวอนให้สื่อ
ทุกคนพยายามอย่าคิดว่าเขาเป็นแฟนกันคำว่าแฟนมันต้องเกิดจากความรักของทั้งสองฝ่าย
แต่เนี่ยที่พิมรู้สึกคนอย่างมันไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าแฟนกับผู้หญิงดีอย่างพิม

นะฮะเขาช่วยเหลือมันทั้งทั้งที่ลำบาก
แต่สิ่งที่ตอบแทนคือการฆ่าคนนี้นะ
จะมาพูดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้
คนเราทะเลาะกันถ้ารักเขาจึงไม่ต้องฉุดคิดขึ้นมาบ้าง
ตอนนี้นะฮะก็มีเอามีดแทงเขาไปอ่านเอาเองในเฟซบุ๊ก
แต่ขณะเดียวกันวันนี้เราขอตัดไปที่สามเหลี่ยมดินแดง
เพราะรู้สึกว่าเหตุการณ์จะตึงเครียดมากแล้วนะฮะ
จะอ่านทอยพิมพ์ต่อไม่ไหวแล้วจะต้องตัดภาพแล้ว
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐอยู่ตรงนั้นไหมฮะ โอ้โหเธอ เป็นภาพเหตุการณ์ตรงนั้นพอดี ข่าวถอยออกมาหมดค่ะไปเก็บภาพอยู่อย่างเดียว ผู้สื่อข่าว ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็แตกกระจายกันเหมือนกัน โอ้โห อะตอนนี้ทุกต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีแม่เนี่ย ณตอนนี้ถามว่าหนักไหมก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ คนละหมาดเลยเนาะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ยังแป๊บนึงฮะ น่าจะตอบ
รัฐนิวโชว์น่าจะมีผู้สื่อข่าวมาเล่าเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์ให้ฟัง
และตอนนี้พิธีกรภาคสนามดูแลตัวเองดีๆนะครับ

ขอบคุณที่เป็นห่วงพิธีกรภาคสนามเรานะคะ

วิมลวันหนีไปแล้วเหรอหลบก็ต้องหลบก่อน ต้องหลบเนี่ยเดี๋ยว ทีมงานว่าหลบอยู่เพราะว่าพอควรมา
แก๊สน้ำตาแม่ต้องหลบไม่งั้นเข้าตาแล้วอันตราย
แม่ นี่แน่หลบมาแล้วได้ยินเสียงเข้ามาคุณแม่เห็นไหม
วิมลวันก็ต้องหนีเหมือนกันนะ

เมื่อกี้นี้ ฉันอยู่ไม่อยู่กับช่างภาพ ดินแดงสามเหลี่ยมไอ้ตรงตรง โอ้ย สามเหลี่ยมดินแดง สามเหลี่ยมอะตรงสามเหลี่ยม ไฟแดงตรงแยกดินแดงอะ ผมถอยออกมาแล้ว เลยปปสมาแล้ววิ่งข้ามมาแล้ว น้ำน้ำเดี๋ยวเข้ามา
ษณาสักแป๊บนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง

ติดตามทุกความเคลื่อนไหวที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ

ค่ะ ค่ะ